ไปดูบรรยากาศสีสันวันลอยกระทงกันบ้างนะคะ
หลายคนคงเตรียมความพร้อมแล้วแหละที่จะไปลอยกระทงกันค่ำคืนนี้
คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเดี๋ยวจะแต่งผีไปลอยกระทง
คุณผู้ชมนะฮะออกแบบเครื่องแต่งกายในการไปลอยกระทงวันนี้อย่างไรนะฮะ
เพราะมีเทศกาลฮาโลวีนด้วยนะฮะบอกต่อกันมาหน่อยหรือจะไปลอยที่ไหน
บอกผ่านไลน์หน้าจอมาหน่อยนะครับพูดคุยกันหน่อยฮะ
ถูกต้องจะได้เป็นการแนะนำกันด้วยแล้วก็ตอนนี้แต่ละที่เขาเป็นยังไงกันบ้างไป

เริ่มกันที่ชาวบ้านตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยกันก่อนเลยนะคะ
ก็เตรียมความพร้อมมาร่วมวันงานลอยกระทงที่โบสถ์วัดเขาดินไพรวันค่ะ
เขามีแนวคิดในการจัดงานลอยกระทงในโบสถ์นะคะ
สำหรับงานประเพณีลอยกระทงในโบสถ์ของวัดเขาดินไพรเนี่ย
ถือว่าเป็นปีที่เจ็ดของการจัดงานแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าตำบลนาขุนไกรเป็นตำบลที่แห้งแรงที่สุดในจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็เลยไม่มีแหล่งน้ำที่จะจัดงานลอยกระทงได้
จนกระทั่งนายประจวบจันจีนนายกอบตนาขุนไกร
มีแนวคิดว่าควรนำน้ำมาใส่ในโบสถ์
เพื่อให้ชาวบ้านได้มีบรรยากาศมีน้ำมีแหล่งน้ำในการลอยกระทง

นะเก๋มาก น้ำวนนะคะ เป็นวนๆน่ะ ใช่

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นบรรยากาศไม่เหมือนที่ไหนนะคะ

แล้วก็ยังคงได้สืบสารประเพณีให้คงอยู่
รวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ดีจังเลยนะฮะก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะคุณนะนะครับ
ส่วนที่วัดทุ่งสนุนรัตนาบรามที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ชาวบ้านก็เดินทางไปร่วมพิธีลอยเคราะห์เรือไฟ
ซึ่งเป็นประเพณีของชาวไทยอีสานล้านช้างนะฮะ
โดยในกำแพงเพชรมีเพียงที่เดียวที่จัดพิธีโบราณแบบนี้นะครับ
โดยพิธีลอยเคราะห์เรือไฟคือพิธีสะดอกเคราะห์ต่อโชคชะตา
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตนเองใส่ในดอกบัว

ก็ดึงเส้นผมนะฮะตัดเล็บอะไรใส่เข้าไปด้วยนะฮะ
ถือว่าให้เคราะห์ร้ายให้โชคร้ายเนี่ย

ตัดเคราะห์ตัดกรรมตัดกรรม
ทุกคนก็จะต้องหักคอ

ต้องฟังให้จบนะหักคอดอกบัวให้ขาดเลยนะคุณเหมือนเด็ดขาดนะคุณ
เพราะปกติบัวมีใยนะ เออบัวมีใยเราต้องตัดเยื่อไม่เห็นใย
หรือไงฮะ อะไรประมาณนะฮะคือ ตัดเลยหักให้ขาดเลยแต่อย่าใช้กรรไกร เอออย่างนั้นแหละ
ใช้มือเนี่ยนะฮะ หักดอกบัวของใครของมันให้ขาดจากกันนะครับเขาบอกว่า
คือถ้ามันไม่ขาดจากกัน แสดงว่ายังมีเคราะห์อยู่ เออส่วนใครที่หักแล้วไม่มีเยื่อใหญ่เลย
แสดงว่าเคราะห์กรรมนั้นสิ้นสุดลงแล้วนี่ถือว่าเป็นพิธีที่เขาสืบทอดกันมานะฮะ
แล้วก็ทุกคนจะต้องนำดอกบัวที่ผ่านพิธีหักแล้วเนี่ยมาใส่ลงในเรือพญานาคพร้อมกัน เนี่ยนะคะ
แบบนี้นะฮะจากนั้นก็เอาเรือพญานาคไปจุดไฟเผาพร้อมกับปล่อยลอยในแม่น้ำ
นี่กำลังจะไปลอยในแม่น้ำแล้วนะฮะ แล้วก็จะจุดไฟ ค่ะ
ก็เหมือนเผาเคราะห์เผากรรมของทุกคนราดน้ำมันแล้วเตรียมจุดไฟแล้วนะครับค่ะ
ให้เคราะห์โศกไหลไปกับเรือ จมไปกับน้ำ ค่ะ
คุณผู้ชมไปต่อกันที่เชียงใหม่กันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้บริเวณท่าน้ำตรงสะพานข้ามแม่น้ำปิงค่ะ
เขตพื้นที่ติดต่อระหว่างตำบลป่าแดดที่อำเภอเมือง แล้วก็ตำบลท่าวังตาลในอำเภอสารภี
ตรงนี้เขาจัดงานนะเหมือนเป็นแบบงานวัดน่ะบรรยากาศก็ย้อนยุคสนุกสนานเนี่ย
มีกระทงมาให้เลือกซื้อเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
ก็เอามาลอยบริเวณท่าน้ำปิงนั่นแหละ

สำหรับประเพณีลอยกระทงหรือว่าประเพณียี่เป็งของเชียงใหม่
เขาจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เมื่อวานใช่ไหมคะสามสิบตุลาคม
ไปจนถึงพรุ่งนี้ละค่ะหนึ่งพฤศจิกายน
ก็มีทั้งคืนกระทงเล็กกระทงใหญ่นะฮะ

แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นแห่กระทงใหญ่

นี่เห็นเจียงใหม่แล้วก็เติงถึงบ้านเลย ถึงบ้านใช่ไหมบ้านคุณสืบสกุลนะคะ ไปกันที่กวานพะเยา ครับ
ถนนริมกว้านพยาวมีการจัดงานล้าลาลอยคอยเธอที่กว้านพยาว

ส่งเสริมการค้าขายในวิถีใหม่ New Normal

ก็คือจัดในรูปแบบย้อนยุคที่ตลาดนัดถนนคนเดินนะคะ
นักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่ต่างพื้นที่
แล้วก็ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันคึกคักสนุกสนาน

สวยงามกันทุกท่านเลยนะฮะ ใช่แล้วค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายจังหวัดหนองคายนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการจัดงานค่ะ
ก็มีประชาชนมาร่วมกิจกรรมลอยกระทงกันต่อเนื่อง

มีซุ้มไฟประดับตกแต่งสวยงามจริงนะคะ
แล้วในงานนี้ก็มีการประกวดหนูน้อยนพมาศ
คุณพ่อคุณแม่คงไปเชียร์ลูกเชียร์หลานกันเยอะแยะ

เหนือจากการลอยกระทงในแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยนะคะ

ตรวจคัดกรองประชาชนที่จะมาร่วมงานนี้กันอย่างอบอุ่น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสาธารณสุข
เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยก็ดูแลกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ใช่นะฮะ

ลอยกระทงคิดดีทำดีจิตแจ่มใสนะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่าสุขสรรค์วันลอยกระทง

ระวังกันด้วยนะครับดูแลบุตรหลานของท่านด้วย

เรื่องของการจุดพลุจุดประทัด
ที่เชียงใหม่หรือภาคเหนือเขาก็มีการรณรงค์ห้ามปล่อยโคมด้วย